หลายคนก็อาจจะเอ๊ะเกิดไม่ทันเรื่องราวของอดีตพระยันตรา

ทีมข่าวของเราก็เลยอยากย้อนให้ดูนะคะ

และมีลูกสาวชื่อเด็กหญิงกระต่าย โดยมีสีกากลุ่มหนึ่ง มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายและเทปบันทึกการสนทนา ระหว่างพระยันตระกับจันทิมา เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นที่ช็อกวงการสงฆ์อย่างมากเพราะ
พระยันตระได้รับความศรัทธาเลื่อมใสตั้งแต่สมัยยังเป็นฤาษีกระทั่งอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในธรรมยุติกานิกายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่วัดรัตนารามอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยความ
ที่เป็นพระรูปงาม มีลีลาการเทศน์ที่ไพเราะ จึงเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น เมื่อพระยันตราถูกกล่าวหารุนแรงถึงขั้นอาบัติปาราชิก จึงออกมาปฏิเสธ แต่จันทิมายืนยันจะฟ้องร้อง
พร้อมขอท้าพิสูจน์ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ กับเด็กหญิงกระต่าย
ซึ่งพระยันตระได้ปฏิเสธคำท้าดังกล่าว

ยังมีผู้นำหลักฐานออกมาแฉมากขึ้น

เขายังผัวพันกับศรีกาคนอื่น

เขาเคยเข้าไปใช้สถานบริการทางเพศ
และเปิดโรงแรมกับหญิงสาวในต่างประเทศ

มหาเทราสมาคมมีมติให้พ้นจากความเป็นสงฆ์

แต่อดีตพระยันตระไม่ยอมรับมติสงฆ์

ทำให้สื่อตั้งสมญาว่าจิ้งเขียว สมียันดะ และยันดะ อาตมารู้ว่าจุดอ่อนของพระคือ
กาและเงิน เคยติดตามอาตมามาก่อน แต่อาตมาว่าเขามีมิจฉาทิฏฐินั่นเอง ประกอบกับความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน อาตมาไม่เคยเข้า ไม่เคย
มั่นคงอยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า

เพราะว่าการเมือง
เป็นความผิดต้องถูกดำเนินคดีทำให้อดีตพระยันตระ
หลบหนีไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในสถานะผู้หลีภัยทางการเมือง
ผ่านไป ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน
อดีตพระยันตระเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด
เข้ากราบพระอุปชาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงแต่งกายด้วยผ้าคล้ายจีวอนสีเขียว
เสื้อแขนยาวผมยาวผูกรวบและไว้หนวดคราวยาว
จากนั้น เจ็ด ปีต่อมา เขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง
ยังมาตุภูมิในวัย เจ็ดสิบ ปี